ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งซ้อน
แต่ว่ามันอยู่ห่างจากชุมชนสักประมาณสิบกิโล

พอไปดูที่อาคารของที่ทำการอำเภอเนี่ย
ปูนแตกราวด้วยเหมือนกันตอนนี้
ตรวจสอบอยู่ว่าเขามีการไปฝึกซ้อมรบในพื้นที่หรือไม่
นี่ฮะก็ชี้ให้ดูว่าเอาเนี่ยอาคารมันแตกมาร้าวแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ตอนสักประมาณเที่ยงที่ผ่านมานี่แหละครับ
ชาวบ้านตำบล ของอำเภอของหลายตำบลของอำเภอนาด้วนจังหวัดเลยครับ
ได้ยินเสียงระเบิดดังกึกกล้องติดต่อกันสองครั้งนะฮะ
ซึ่งก็เขาบอกว่าไกลจากพื้นที่ประมาณสักสิบกิโล
แต่ว่าพอไปตรวจสอบเห็นอาคารของอำเภอนาด้วงนะฮะที่ว่าการอำเภอนาด้วงสั่นสะเทือนจนปูนเกิดรอยร้าวกระจกแตก
หลังชาวบ้านเห็นเครื่องบินรบบินผ่านไป
ผู้สื่อข่าวเองก็สอบถามไปยังนายมณัฐภูมิซึ่งเป็นประหลัดอำเภอนะฮะ
แล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองอำเภอนาด้วง
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเมื่อช่วงหลังเที่ยงวันแรงสั่นสะเทือนเนี่ยทำให้อาคารเกิดปูนแตกร้าวหลายต่อหลายจุดด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ก็เลยตกอกตกใจนะคะ
เขาทำงานกันอยู่ดีเกิดแบบนี้เขาก็คิดว่าแผ่นดินไหวสิคะ

ใช่ค่ะชาวบ้านในหลายตำบลอำเภอนาด้วง
ก็ได้ยินเสียงดังสนั่นไกลกว่าสิบกิโลเมตร
หลังจากที่เห็นเครื่องบินรบบินผ่านไป
จากนั้นก็มีการตรวจสอบไปที่กำนัน

ช่วยหน่อยซิช่วยหาต้นต่อ
ช่วยหาที่มาของเสียงแล้วก็กลุ่มควันไฟหน่อย
แต่ก็ไม่สามารถหาจุดกำเนิดที่เกิดเสียงได้

จากนั้นก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดสองครั้ง

แต่ว่าไม่ได้เห็นเครื่องบินนะฮะ
มีกลุ่มควันหรือว่าไฟไหม้ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็กองบินที่ยี่สิบสามอุดรธานี

ว่าตรงจุดนั้นเวลานั้นมีการฝึกซ้อมรบ

ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมีการเช็คข้อมูลให้แน่ชัด

มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ